คุณผู้ชมครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะฮะปลายหนาวมาปะทะกับเรื่องของอากาศร้อน
มันก็เกิดเป็นพายุฝนที่เรียกว่าฝนชะช่อมะม่วงนะคุณผู้ชม
ตามที่คุณชิสาเคยกล่าวไว้ในพยากรอากาศส่งผลให้ทางภาคเหนือ
โดยเฉพาะลำพูนมีฝนตกลมแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วยโรงเรียนเนี่ย
โต๊ะเก้าอี้ปิวเลยนะฮะไปดูภาพความเสียหายที่มันเกิดขึ้น

ค่ะ โอ้ตอนนี้นะครับ พายุกำลังถล่ม โอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว ตายแล้วรถ
โต๊ะไม้เก้าอี้ไม้ไปหมดแล้ว ครับ คนถ่ายก็ตกอกตกใจทำไมมันมา
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับคนที่ถ่ายเป็นอาจารย์นะฮะอาจารย์สอน
อยู่ที่นี่ครับนะเขาบอกโอ้โหไปหมดแล้วโต๊ะนักเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ
ทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำเข้าไปอยู่ใต้อาคารมันก็เป็นใต้ถุนสูงแบบนี้
ทำให้ทุกอย่างมันก็ถูกพัดไปด้วยแรงของลมนะครับ นายชาคอนนัทลำปางรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนะบอกว่า
เมื่อวานตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นมันมีฝนตกแล้วก็ลมแรงด้วย
ลูกเห็บตกในพื้นที่อำเภอเมืองของลำพูนครับนะนอกจากที่นี่แล้วมีบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายไปบางส่วน
หลังคาปริวต้นไม้ล้มทับใส่บ้านนะฮะความเสียหายเกิดขึ้นในสามตำบล
ก็คือตำบลอุโมงตำบลเหมืองงานะฮะแล้วก็ตำบลเหมืองจี้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำลังตรวจสอบความเสียหายนะฮะ
แล้วก็ลงไปช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปด้วยครับ ค่ะ
ไปที่เชียงใหม่ครับเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเกิดพายุลูกเห็บตกในหลายอำเภอนะครับ
โดยเฉพาะที่เรือนแพร่แม่งัดที่อำเภอแม่แตงครับ
พายุพัดถล่มนักท่องเที่ยวเอ่ยผู้ประกอบการเอ่ย
ขนข้าวของหนีกันจ้าละวันเลยครับดูสิครับ
นี่คือสภาพบนเรือนแพร่แม่งัดนะครับ
ภายในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนที่แม่แตงเชียงใหม่
ที่เจอฝนตกหนักแล้วก็พายุลูกเห็บนะครับ

ทำให้นักท่องเที่ยวที่นั่งรับประทานอาหารในร้าน
รวมทั้งผู้ประกอบการร้านค้าในแพร่ต่าง
ขนของหนีกันจ้าละวันเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย

ก็มีพายุลูกเห็บแล้วก็ลมกระโชกแรงเช่นกันนะครับ
อย่างที่วัดสิริชัยนิมิตรตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางนะครับ
กำลังมีการจัดงานศพกันอยู่เลยนะฮะ
ของพระภิกษุรูปหนึ่ง
พายุมันพัดเต็นต์ที่อยู่ในงานศพได้รับความเสียหายไปบางส่วนครับ
แต่ประสาทใส่ร่างของหลวงพ่อ ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่รายงานบอกว่า
ฝนฟ้าขนองนะฮะพายุฝนฟ้าขนองและลูกเห็บตก
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสรรป่าตองอำเภอแม่วางอำเภอแม่แตงและอำเภอฝาง
ซึ่งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับเร่งไปสำรวจความเสียหายแล้ว
ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือยังประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่แปดและเก้ากุมภาพันธ์นี้